มาตามเรื่องของครูบาไก่กันหน่อยคุณผู้ชมคะซึ่งอดีตโยมอุปถากก็ได้มีการเปิดเผยหลักฐานนะคะ
แชททั้งภาพลับนะคะขณะที่วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวไปที่วัดก็ยังไม่พบตัวครูบาไก่อยู่ที่นั่นนะคะ
ทีมข่าวไปที่วัดป่าปฐมเทวารามอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นค่ะ
หลังจากที่เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นและคณะกรรมการร่วมตรวจสอบข้อเท็จจริง
ได้รับเอกสารหลักฐานจากนางสาวอิคคิวและนางสาวบุ๋มอดีตโยมอุปถาก
ซึ่งก็มีทั้งการพูดคุยกับครูบาไก่และแชทชายวัยรุ่นที่อ้างตัวว่าเป็นคู่ขา
รวมถึงรูปภาพลับที่ผู้ชายวัยรุ่นอ้างว่า
เป็นรูปของครูบาไก่ถ่ายแล้วก็ส่งให้ทางแชท
นะคะผู้สื่อข่าวบอกว่าวันนี้เนี่ยยังไม่พบครูบาไก่ที่วัดนะคะ
มีเพียงพระสงฆ์นั่งรับการถวายพระทหารจากญาติโยมที่มาทำบุญ
ขณะที่ในรัชพลเก่งกว่าสิงซึ่งเป็นพี่ชายของครูบาไก่บอกว่า
ตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อครูบาไก่ได้ทราบเพียงว่าไปเข้าถ้ำแต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
ส่วนเรื่องที่ญาติโยมติดใจเรื่องทองน้ำหนักรวม หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท
ที่นำมาร่วมทำบุญหล่อพระทองคำหนึ่งร้อยองค์ไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปในพระอุโบสถที่หายไป
รัชพลยืนยันว่าครูบาไก่เก็บอยู่ในตู้เซฟของวัดค่ะ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับคุณอิคคิวซึ่งเป็นคนที่ออกมาแฉเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าที่ออกมาพูดเพราะรับไม่ได้กับพฤติกรรม ก่อนเกิดเรื่องมีคนชื่อเจนทักมาทาง เฟซบุ๊ก
ฝากไปบอกครูบาไก่ให้ปลดล็อก เฟซบุ๊กให้ด้วย ถ้าไม่ปลดล็อกเนี่ยจะเปิดเผยทุกอย่าง
แล้วก็บอกว่า ตัวเองเนี่ยคบกับครูบาไก่แต่ครูบาไก่ไม่ดูแลอย่างที่ตกลงไว้
จนกระทั่งเดือนตุลาคมปีที่แล้วในเจนส่งภาพนิ่งเป็นภาพของลับค่ะ
ส่งมาให้เธอส่งมาให้เขาดูเป็นภาพที่แคปจากการคุยกับครูบาไก่ทางแชทเฟซบุ๊ก
บอกว่าเป็นภาพที่ครูบาไก่ถ่ายของลับส่งมาให้ดู
และถ้าอยากจบเรื่องนี้ก็ให้ครูบาไก่จ่ายเงินแล้วจะลบทุกอย่างทิ้ง
ตนเองก็บอกว่าช็อกนะคะไปถามครูบาไก่ก็ยอมรับว่าเป็นของจริงค่ะ
เจนก็เลยบอกว่าพี่คิวไปบอกพระครูบาให้ให้หน่อยครับว่าถ้าไม่ปลดบล็อกเจนจะปล่อยนะ
คิวก็ไปบอกท่านก็ไม่พูดอะไรครับท่านก็เฉยท่านก็เดินหนีบอกว่าให้บล็อกมันไปเลยท่านบอก
ก็เจนส่งรูปมาส่งรูปมา แล้วก็คิวก็ได้เอาไปให้พระครูบาดูพระครูบาก็ยอมรับแบบเริ่มต้นใหม่ตอนนั้นเราก็อภัยนะครับเห็นรูป
ยืนยันครับ ครับ
ที่นายจาตุรงค์จงอาสานักวิชาการด้านพระพุทธศาสนา บอกว่าการกระทำที่เกิดขึ้นถือว่าไม่สมควร
แต่พยานหลักฐานที่มีไม่ชัดเจนว่าบุคคลในรูปใช่หรือไม่ใช่ ซึ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นที่เป็นผู้พิจารณานะคะ
ซึ่งก็มีการประกาศแล้วว่าหลังจากนี้เจ็ดวันครูบาไก่จะต้องเข้ามารายงานตัวถ้าไม่มาจะมีโทษทางสังฆาธิการต่อไปค่ะ